ใหม่อะไรมันก็ดี
รถใหม่ป้ายแดงจวดจวดจวดดิฉันรู้นะพวกคุณคิดอะไรอยู่ แม่แคนดี้ช่วยหลบไปหน่อยได้ไหมป้ายทะเบียนมาอยู่ตรง ฉันมองเลขสามศูนย์
แม่จะมานั่งตรงนี้ไม่ได้ คุณผู้ชมนี่เลยภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือ
ภาพที่ประทับใจมากเลยสำหรับพี่แคนดี้รากแก่น
พร้อมกับทีมงานนะคะที่วันนี้เดินทางไปรับรถคันใหม่ป้ายแดงจวด
ซื้อจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
ซึ่งแม่ดี้นะคะได้โพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้
เลิกดีออกรถใหม่น้องลักกี้
พาแม่ดี้ไปเจอแต่สิ่งดีนะลูก

ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีแบบเป็นจำนวนมากเลย
ว่าให้น้องลักกี้คันนี้นะขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง
นอกจากวันนี้จะเลิกดีแล้ว
อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วด้วยพี่แจ๊ค

ว่าหลายคนรออยู่สำหรับป้ายทะเบียนรถคันใหม่ของแม่ดี้ของเรา
จัดให้แล้วคุณผู้ชมค่ะไปดูชัดดีกว่า

เก้าห้าแปด กรุงเทพมหานครด้วยมาลุ้นกันว่าน้องลักกี้
จะให้โชคกับ เอฟ ซี หรือเปล่านะจ๊ะ สามเก้าห้าแปด

ดิฉันนับได้แบบว่าหกหรือไม่ก็เจ็ด

ว่าพี่แจ๊คดูควันทูบแล้วเห็นเป็นเลขอะไรหรือเปล่า